เรื่องของโควิดเนี่ยคุณผู้ชมทุกข์ใจคนที่เป็นเนี่ยโอ้โหทุกข์ใจอยู่แล้วนะคะ
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บทีนี้ทุกข์ใจยิ่งกว่าพอเป็นแล้วหาย
จะมาเคลมประกันเจอจ่ายจบชื่อมันง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกค่ะ
เพราะแค่ขั้นตอนไปยื่นเอกสารเคลมประกันเนี่ยโอ้โห ต่อแถวนู่นนะคะ
แดดร้อนมากแล้วช่วงนี้หน้าร้อนด้วยค่ะแดดเปรี้ยงแบบนี้
ไม่ใช่แถวเดียวนะคะแถวหนึ่งสักประมาณร้อยเมตร
คูณไปค่ะกี่แถวคะนี่ค่ะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยต้องไปหลบร้อนใต้ต้นไม้เห็นไหม
นี่แค่ขั้นตอนไปยื่นเอกสารในการเคลมประกันที่บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง
โอ้แม่เจ้านะคะอากาศร้อนก็ร้อนอย่างที่ดอมบอกไปอะเออ
ผู้โพสต์บอกว่าแนะนำให้มาตอนเช้าอากาศแดดมันจะไม่ร้อนมาก
แต่ถามจริงเหรอว่ายื่นตอนเช้าแล้วไม่จบตอนไหน
แต่ถ้าเห็นคนขนาดนี้อากาศเรื่องเล็กครับแต่ร้อนใจครับ
ว่าจะได้ไหมเนี่ยกลัวว่าเจอแล้วไม่จ่ายแล้วไม่จบนี่สิ
นี่สิคะยื่นเอกสารไปก็ใช่ว่าจะได้เงินนะ
บางคนบอกว่ายื่นไปเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้เลยรอนานมากนะคะ
แต่คุณผู้ชมมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะบอกว่า
เหมือนกันเลยบริษัทนี้แหละมายื่นเอกสารในการรอเคลมประกันเนี่ย
รอคิวสองชั่วโมงกว่าจะได้ยื่น
บางคนบอกว่าโอ๊ยฉันอยู่ต่างจังหวัดสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพ
ต้องส่งปรายศนีย์มา มาถึงแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ
บางคนบอกว่าแหมตอนให้ซื้อประกันนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกดโอนปุ๊บ
ทุกอย่างมันสะดวกโยธินมากเลยแต่ว่าตอนเคลมประกันเนี่ย
แล้วกว่าจะได้เงินเนี่ยโหมันทำไมมันยุ่งยากแบบนี้
นี่บางคนเออบอกว่าไม่ใช่บริษัทประกันภัย
ทุกบริษัทนะที่จะเป็นเหมือนกันแบบนี้
บริษัทนี้โอ้โหยื่นเอกสารปุ๊บทานโทษนะคะ
อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละค่ะได้เงินเคลมประกัน
เขา แต่ไม่บอกบริษัทแล้วกันเดี๋ยวจะไปโฆษณาให้เขา ใช่
แต่ว่าแบบนั้นจริง๑สัปดาห์ไม่เกินได้